ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมในพม่ากันบ้างนะคะ
ถึงแม้ว่าจะผ่านมาเป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนแล้ว
แต่ว่าระดับน้ำยังไม่มีทีท่าที่จะลดลงค่ะ

ก็ยังคงต้องประสบเหตุอุทธกภัยกันอยู่

และยังมีการคาดการณ์ด้วยว่าอาจจะมีฝนตกลงมาเพิ่มเติมค่ะ
ระดับน้ำในพื้นที่ประสบอุทธกภัยในภาคอิรวดี
สกาย มะเกว และมันดาเลยังอยู่ในระดับที่น่าเป็นห่วง
โดยเฉพาะในพื้นที่ริมแม่น้ำอิรวดีที่ได้ที่น้ำเนี่ยล้นตลิ่ง

ซึ่งจากข้อมูลของหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาท้องถิ่นก็รายงานบอกว่า
ในช่วงไม่กี่วันข้างหน้าจะมีฝนตกในพื้นที่เหล่านี้อีก
และอาจทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเพิ่มสูงขึ้น
เอ่อท่วมซ้ำเติมพื้นที่ที่กำลังเผชิญกับอุทธกภัยในตอนนี้

นับตั้งแต่เริ่มเกิดอุทธกภัยเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้
มีผู้ได้รับผลกระทบมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ครัวเรือน
คิดเป็นกว่า สี่แสนสามหมื่น คนแล้ว
และมีผู้เสียชีวิตจากภัยพิบัตินี้แล้ว แปด คนด้วยกัน
พม่าเองต้องเผชิญกับเหตุอุทธกภัยใหญ่แทบจะทุกปี

และมีอิทธิพลจากฤดูมรสุม